ชาวเน็ตเขาแชร์โพสต์วัดขึ้นป้ายเอาไว้
บอกว่าทะเลาะวิวาดกันในงานขอปรับ สามล้านบาท

เออพระบอกมีงานในวัดทีไรมันตีกันทุกที
เอาสิไม่มีตังค์อย่าห้าว
นี่สามล้านนี่มัน คุณ
สิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะที่ฉันพูดตรงนี้
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการวัด
เออ อารมณ์ดึงสติกันเลยอะค่ะไม่มีตังค์ยาห้าว
ด้วยความปรารถนาดีอย่างที่คุณเพิ่งอ่านไป
นี่เป็นป้ายที่วัดอำภาพนารามอยู่ในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เขาก็ขึ้นเอาไว้เตือนให้คนมาร่วมงานประจำปี
วันกระตันยูบูรพาจารย์หลวงปู่เพ็งได้รับทราบทั่วกัน
ใครทะเลาะวิวาสในงานปรับสามล้านบาท
ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญเห็นก็แหมมันอดไม่ได้
ขอถ่ายไปแชร์ลงในโลกออนไลน์ซะหน่อยก็แล้วกัน
ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะเขาก็บอกว่า
ป๊าดคือปรับหลายแท้พระอาจารย์คือแบบโอ้โหปรับเยอะจังเลยพระอาจารย์
และอีกคนก็บอกคงไม่มีใครกล้าห้าวแล้วล่ะค่ะ
อีกคนบอกโอ๊ยสามล้านคือชาวบ้านจำนำที่ใช้หนี้เลยจ้า
ก็เอาเป็นว่าเป็นกระแสที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ
หลายคนก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมทางวัดต้องขึ้นป้ายถึงขนาดนี้
อืมก็เลยไปพูดคุยกับพระประหลัดอาจินอากินจโนเลขาเจ้าอาวาสวัด
ท่านก็บอกว่าถ้าคิดเอาความฮาคลายเครียดกับญาติโยม
มันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ในความจริงก็อยากให้คนที่คิดจะมีเรื่องในงานได้รู้
ว่าวัดเองเขามีมาตรการรักษาความสงบในงานแบบนี้เพราะที่ผ่านมา
จัดให้มีงานใหญ่ปีไหนตีกันทุกปีแถมตีกันแบบคุมไม่อยู่ด้วย อืม
อยากจะให้มาเที่ยวกันด้วยความสงบเนอะด้วยความมาสนุกตั้งใจกันมาทำบุญ
ทำทานกันให้ได้จิตใจที่ผ่องใสอย่ามีปัญหาอะไรกันเนอะ
ถ้ามีการมีปัญหากันเราก็จะทำตามที่ป้ายเขียนไว้ ปรับสามล้านแน่นอน
อ่านเหมือนฮาแต่เอาจริง อยากอยากจะเห็นใครโดนจับคนแรก
อ่านเหมือนฮาฮ่าแต่เอาจริงแล้วท่านก็ยิ้มกว้างเลยนะคะ
ประหลัดอาจินฝากบอกด้วยว่าวัดจะจัดงานประจำปี
เริ่มตั้งแต่ สิบเก้า จริงๆก็เริ่มไปแล้วเมื่อวานนะ
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีก็อยากให้มาร่วมงาน
แต่อยากให้มาร่วมสนุกร่วมทำบุญให้จิตใจผ่องใส
ไม่ใช่มาทะเลาะวิวาทกันเหมือนอย่างที่ผ่านมาดิฉันอยากให้ผู้สื่อข่าวเราไปประจำอยู่ที่งานนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไปดูสิ เออ จะมีใครตีกัน โดนปรับ สามล้านไหม เอา สิเอาสินะฮะ ดูสิ มันมีใคร ห้าว บ้าง เอ อ
งานบุญให้ได้บุญเนอะอย่ามาตีกันดีกว่า